ในช่วงฤดูฝนแบบนี้นะครับก็ทำให้อันตรายบนท้องถนนเพิ่มสูงขึ้น
เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่แล้วก็ป้องกันอุบัติเหตุ
กรมทางหลวงจึงเดินหน้าปรับปรุงทัศนวิสัยบนถนนสายสำคัญสำคัญทั่วประเทศ
สะอาดแล้วก็สบายตาเพื่อการขับขี่ที่ปลอดภัย
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณลินดาอุตมะครับ
เจ้าหน้าที่เร่งมือตักเลนดูดเลนพร้อมลอกท่อระบายน้ำ
เพื่อไม่ให้น้ำขังและเจอนองมาที่พื้นถนน
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุในช่วงฝนตกหนัก
บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะในช่วงฝนตกค่ะ

ในส่วนของกรมทางหลวงนะคะก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ

เก็บขยะมูลฝอย ขุดลอกท่อระบายน้ำและรางระบายน้ำ
ซ่อมบำรุงรักษาผิวจราจรที่ชำรุดเสียหายเป็นหลุมเป็นบ่อให้อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ดี
จัดระเบียบสิ่งก่อสร้างที่อยู่ในเขตทางหลวงด้วยการลื้อถอนป้ายโฆษณา
และสิ่งก่อสร้างที่ไม่ได้รับการอนุญาตให้ติดตั้ง
และปรับปรุงภูมิทัศน์สองข้างทางรวมถึงเกาะกลางถนนให้สะอาดและสบายตา
อธิบดีกรมทางหลวงระบุว่าจะปรับปรุงภูมิทัศน์ของถนนสายสำคัญสำคัญทั่วประเทศ

และเชื่อว่าจะป้องกันอุบัติเหตุอย่างได้ผล
ลักษณะของโครงการเราก็จะทำต่อนะครับโดยที่ว่าในเรื่องป้ายโฆษณาเราก็จะทำต่อ
เรื่องการ ปรับปรุงภูมิทัศน์สองข้างทางเราก็จะทำต่อเรื่องความสะอาดเราก็จะทำต่อ
แต่ในหน้าแล้งเราก็จะต้องเปลี่ยน ภารกิจจากการเรื่องลอกท่อระบายน้ำลอกทางระบายน้ำ
เปลี่ยนมาเป็นปรับ ปะผิวจราจร ซ่อมหลุมบ่อนะฮะเพื่อให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ
ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมมองว่าปัญหาที่สำคัญที่สุดคือ
การแก้ปัญหาการระบายน้ำเพื่อป้องกันอันตรายบนท้องถนนในยามที่ฝนตกหนัก
เราก็จะทำท่อลอดข้ามถนนไปเลยนะครับจะเป็นการดันท่อลอดจากฝั่งตะวันตกไปฝั่งตะวันออก
เพื่อให้น้ำที่อยู่ทางฝั่งตะวันตกนั้นสามารถที่จะระบายไปสู่ฝั่งตะวันออกได้นะครับ
เพราะว่าในฝั่งนี้นั้นเนี่ยจะมีหมู่บ้านแล้วก็มีโรงงานต่างๆซึ่งระบายน้ำทิ้งออกมา
พอเจอน้ำฝนปั๊บเนี่ยทุกคนก็พยายามดูดน้ำออกมาลงคลองหรือลงลงท่อสาธารณะ
เพราะฉะนั้นอันนี้หน้าที่เราคือทำไงที่จะให้มันระบายเร็วที่สุดนะครับ
โครงการทางหลวงปลอดภัยขับขี่สบายตาเริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
และจะปรับปรุงให้แล้วเสร็จในเดือนตุลาคมนี้
ซึ่งประชาชนสามารถมีส่วนร่วมในการแจ้งจุด หรือแนะนำเส้นทางต่างๆ ได้ที่สายด่วนกรมทางหลวง

ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน